ว่ากันด้วยหัวอกของคนกรุงเทพ
เวลาฝนตกน้ำท่วมรอการระบาย
อันนี้เราก็พอเข้าใจแหละว่ามันรอการระบาย
แต่ว่าสาเหตุล่าสุดของพื้นที่แถว
หลักสี่รามอินทราแจ้งวัฒนะ

ฝนตกหนักเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม

น้ำสูงประมาณยี่สิบเซนติเมตร
รอการระบายกันอยู่ร่วมสองชั่วโมง
ทั้งที่ปกติแล้วมันก็ไม่น่าจะนานขนาดนี้
ฟังเหตุผลของทางกรทมที่บอกมาแล้วเนี่ย
ผมว่าคนกรุงเทพอาจจะทั้งเครียดและกลุ้ม

คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็มีปัญหา
นะครับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง

พอดีท่านไปตรวจเรื่องของระบบการระบายน้ำ

จุดที่มีโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีแดงอยู่นะฮะ
แล้วมันก็ไปกีดขวางการระบายน้ำของคูน้ำต่าง

ประสิทธิภาพการระบายน้ำมันก็เลยลดลงนะฮะ
เมื่อหนึ่งตุลาคมที่น้ำที่ฝนตกหนักแล้ว
โดยเฉพาะวงเวียนบางเขนเนี่ยโอ้โหทำไมมันรอการระบายนานเหลือเกิน
ผู้ว่ากรทมบอกว่าสาเหตุมาจากผู้รับเหมา
ที่ดำเนินการก่อสร้างบ่อหน่วงน้ำใต้ดิน
คือเรามีระบบสูบน้ำมีระบบบ่อหน่วงน้ำใต้ดินที่ทำเสร็จแล้ว
แต่พอดำเนินการสร้างเสร็จแล้วผู้รับเหมาก่อสร้างเนี่ย
ยังไม่ได้ส่งมอบงานให้กับกรทม.
ทีนี้พอฝนมันตกน้ำท่วมหนัก
แล้วต้องระบายน้ำต้องสูบน้ำเนี่ย
เจ้าหน้าที่กรทมเลยไม่มีกุญแจเปิดเครื่องสูบน้ำ
ซึ่งเรื่องนี้ผู้ว่ากรทมบอกว่า
กำชับสั่งการไปยังผู้เกี่ยวข้องแล้วว่า
ให้ทำกุญแจสำรองไว้หลายดอก

ขณะนี้เนี่ยบอกไม่รับกุญแจไว้หลายอันเลยปัญหาอย่างนี้เกิดไม่ได้ ไม่ใช่คน ถือกุญแจไปเมาอยู่ไหนก็ไม่รู้น้ำก็ท่วมชาวบ้านตายมันไม่ได้ อ่า ก็ อ่าท่าน ก็ยอมรับนะว่าเป็นความผิดของกทมอะ

ท่านก็เล่าให้ฟังแบบเนี่ยแบบจริงเลยเนี่ย
เดี๋ยวจะแก้ให้ เหตุผลมันเป็นอย่างนี้

จุดน้ำท่วมซ้ำซากค่ะคุณผู้ชม
ซอยชินเขตเขตหลักสี่นะคะ
มีการนำเครื่องสูบน้ำไปติดตั้งอยู่หลายจุด
ตั้งแต่ซอยชินเขตหนึ่งหรือซอยงามวงวาน สี่สิบ
ไปจนถึงซอยชินเขตสองหรืองามวงวานสี่สิบ
เราก็ไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้นนะคะ
นายโสพีอุ่นสวงอายุห้าสิบเอ็ดปีเขาเล่าว่า
พื้นที่ตรงนี้ปกติแล้วเวลาฝนตกลงมา
ก็จะมีปัญหาน้ำท่วมขังรอการระบายนี่แหละ
คือเรียกได้ว่าฝนตกเมื่อไหร่ท่วมเมื่อนั้น
ตรถึงแม้ว่านักข่าวเราลงพื้นที่ไปบอก

มันก็มีไอ้จุดนี้แหละที่มันจะช่วยได้เนี่ย
กับเครื่องสูบน้ำที่เขาจะทำอยู่ย่านแถวนี้
แต่ตอนนี้เสร็จแล้ว ปัญหาคือรอกุญแจ

โอ้โหมันจะหนักหนาสาหัสกว่านี้แน่

ผู้ว่ากรทมบอกว่าสั่งให้ทำหลายดอกแล้ว
ให้ส่งมอบงานกันเร็วก็แล้วกันนะครับ
แต่ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับ
ก็คือทนายเดชากิติวิทยานันต์นะฮะ

ที่ทางผู้ว่ากอทมยอมรับว่าน้ำที่ท่วมขังในวันนั้นตรงจุดนั้น
เพราะเจ้าหน้าที่หากุญแจเปิดเครื่องสูบน้ำไม่ได้
เรื่องนี้ถือว่าเป็นความเสียหายที่กรทมต้องรับผิดชอบ
บริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างผู้ดูแลพื้นที่ผู้เก็บกุญแจเอาไว้

ประชาชนที่ได้รับผลกระทบสามารถฟ้องกรทมต่อสารปกครองได้
ตามความผิดเรื่องการเป็นความผิดการรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่

นายเดชายังบอกว่าคดีนี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับทางกรทม.
ซึ่งมีหน้าที่ดูแลกุญแจเครื่องสูบน้ำแต่กลับหากุญแจไม่เจอ
เรื่องแบบนี้ไม่น่าเกิดขึ้นซึ่งผู้ว่ากรทมก็ต้องไปแก้ไขจัดการนะ
เช่นนั้นน้ำคงท่วมกรุงเทพหมดแน่ถ้าเกิดจะเจอปัญหาแบบนี้เรื่อย